ถูกต้องค่ะเป็นแหมเห็นคุณสืบสกุลยิ้มแล้วชื่นใจจังเลย
บอกว่าเป็นเรื่องที่ได้รับรางวัลนั่นเองนะคะ
รางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลเทพทองครั้งที่ สิบเจ็ด นั่นเอง
อัน นี้คุณเพิ่งไปรับมาเมื่อวันพฤหัสที่แล้วใช่ครับ
ใช่ครับเพิ่งไปรับมาในสาขาของนักวิทยุโทรทัศน์ดีเด่น
แล้วก็แน่นอนก็ถือว่าเป็นผู้ประกาศของไทยรัฐทีวี
กับรายการของไทยรัฐทีวีอย่างรถปลดทุกข์ด้วย
ก็ไปรับรางวัลนี้มาพร้อมกับคุณเขมสอนหนูขาวด้วย
ไปดูบรรยากาศการรับรางวัลครั้งนั้นกันหน่อยนะครับ
ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ

ให้พลอากาศเอกชะลิดพุกผาสุของคมนตรี

พิธีพระราชทานรางวัลเทพทองครั้งที่เจ็ด
ขออภัยฮะครั้งที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
เพื่อเป็นเกียรติยศแก่บุคลากรและองค์กรต่าง

และวิทยุโทรทัศน์ที่มีผลงานดีเด่น
และมีความสำนึกในการจัดรายการ

ซึ่งในปีนี้ก็มีคนในวงการบันเทิงมากมายนะครับ
พี่ม้าออนภาในรายการข่าวใส่ไข่ของเรานะครับ

คุณนัทมีเรียนะครับก็รับแทนสามีคือคุณอ้ำอธิชาตินะครับ
คุณสลักจิตดวงจันทร์นะครับพี่รุ่งสุริยานะครับ
แล้วก็ดาราศิลปินต่างตบเท้าเข้ารับรางวัลในครั้งนี้มากมาย
ก็เปิดเผยถึงความรู้สึกว่าปราบปลื้มใจเป็นอย่างมาก

ถือเป็นอีกหนึ่งกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไปนะครับ
เห็นคนบันเทิงตบเท้าเข้ารับรางวัลทางไทยรัฐทีวีก็มีสองคนนี่แหละค่ะ

แล้วก็คุณสืบสกุลพันธ์ดีเข้ารับพระราชทานรางวัลเทพทอง
ทั้งสองคนก็บอกว่าปลื้มใจที่ได้รับพระราชทานรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้
รวมถึงอยากขอบคุณไปถึงผู้สนับสนุนทุกคน

บอกว่าอยากให้อนุรักษ์รวมถึงใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องต่อไปค่ะ
ดังนั้นพวกเราเองก็ถือว่าเป็นนักสื่อสาร
ขออนุญาตที่จะตามรอยพระราชดำรัฐพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ก็เป็นความภูมิใจหนึ่งในชีวิต
เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งในชีวิตนะครับ
คือความภาคภูมิใจของทุกคนที่ได้รับรางวัลนี้นะคะ
เราทั้งสองคนก็ถือเป็นตัวแทนของไทยรัฐทีวีนะคะ

ไม่ใช่เฉพาะเราสองคนที่อยู่หน้าจอเท่านั้น

คือสถานีที่มุ่งมั่นและตั้งใจในการนำเสนอข่าว
ในการเป็นสื่อที่ดีให้กับประชาชนด้วย
ฝากถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
รวมถึงไม่ว่าจะเป็นเรารุ่นใหญ่รุ่นเล็กก็ตามนะครับ
ผู้ประกาศคือผู้ที่ทำหน้าที่อยู่หน้าจอ
และเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อสังคมอย่างยิ่ง

ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสังคม
ดังนั้นขอให้ทุกท่านคิดไว้เสมอนะครับ

ดังนั้นในการสื่อสารต่างก็ต้องมีจัญญบัน
มีจริยธรรมแล้วก็มีสติในการนำเสนอข่าวด้วยนะคะ

เป็นตัวแทนของไทยรัฐทีวีไปรับรางวัลนี้
ใช่นะครับก็ถือว่าจากไทยรัฐทีวีเอง

ไทยรัฐทีวีโดยรายการรถปลดทุกข์ของเราเนี่ย
ก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนก็ได้รับรางวัลนะ
รายการคุณธรรมยอดเยี่ยมนะครับ
นี่แหละค่ะ คือสิ่งดีๆที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะ